ไปดูการทลายแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ที่นครศรีธรรมราชกันบ้าง
ตำรวจนครศรีธรรมราชนะครับบุกจับหนึ่งในแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์
หลับหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ยึดชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ได้หลายรายการทีเดียว
พนักงานของท่ากาศยานนครศรีธรรมราชเป็นรายล่าสุดนะครับ
ที่ถูกพวกเขาขโมยรถมา นี่เป็นช่วงเวลาประมาณนะครับห้าทุ่มฮะ
ของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่แหละครับคุณผู้ชมดูภาพตามไป
ขณะที่ผู้เสียหายยืนอยู่หน้าตู้เติมเงินนะฮะนะครับกำลังเติมเงินอยู่
แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ริมถนนสักครู่มีคนร้ายเป็นชาย สามสี่ คนเดินผ่านมาด้านหลังเข้าไป
คนแรกเดินผ่านไปครับคนที่สองเหมือนจะผ่านแต่มาหยุดตรงรถจักรยานยนต์
ส่วนคนที่สามนะครับเดินปรีขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายแล้วเข็นออกไปทันทีเลยฮะ
ขโมยรถไปแล้วยังไม่พอไอ้คนร้ายคนที่สองยังเดินกลับมาข่มขู่บอกจะเอาเงินและจะเอาโทรศัพท์มือถือด้วย
นี่นะครับดูนะฮะคนร้ายคนแรกเดินผ่านไปคนนี้คนที่สองคนที่สองหยุดทำท่าจะไปคุยคนที่สามมันเอารถไปแล้วนะครับ
เข้ามาข่มขู่จะเอาเงินนะฮะจะเอาโทรศัพท์อีกแต่ผู้เสียหายขัดขืนครับแล้วก็หนีมันจึงได้เพียงรถจักรยานยนต์ไปอย่างเดียวครับ
ก็เลยออกแกะรอยจนได้เบาะแสนะครับว่าหนึ่งในคนร้ายคือนายวีรยุทธ์คงกำเนิดอายุ ยี่สิบแปด ปี
เขาหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเพื่อนในตะบนปากภูนจึงนำกำลังบุกเข้ารวบตัว
ขณะเจ้าตัวหลับพล้อยนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่กับพื้นบ้าน
ตรวจสอบบริเวณสวนปามใกล้บ้านครับไปเจอรถจักรยายนต์สองคัน
แล้วก็ชิ้นส่วนรถจักรยายนกว่า ยี่สิบ ชิ้นซุกซ่อนอยู่ น่าจะเอาจักรยานยนต์
ยำตรงนี้ด้วยครับส่วนในร่องน้ำหลายจุดนะครับ
ยังพบชิ้นส่วนต่างต่างด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ครับ
ยังพบเหล็กแป๊บขนาดยาวสองฟุตหนึ่งอัน เหล็กแผ่นแบบมีด้ามหนึ่งอัน
อยู่ในบ้านที่ใช้เป็นอาวุธนะฮะแล้วก็พบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งด้วย
วีรยุทธ์รับสารภาพเลยบอกว่าร่วมกับพวกขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายจริง
แล้วก็ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุนะครับตามที่เห็นในภาพวงจรปิดนั้น นะครับ
ร่วมกับพวกขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายรายอื่นมาแล้วสามราย
แล้วก็ถูกตำรวจติดตามตัวก็พากันหนีฮะ
ทั่งมาเจอผู้เสียหายที่ตู้เติมเงินที่หน้าร้านน้องปิ่นมินิมาตรก็เลยก่อเหตุอีกครับ
โอ้นี่ไม่ได้กลัวนะฮะไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงไม่ได้อะไรเลย
คือคนร้ายยอมรับว่าพวกเขานี่แหละนะครับเป็นแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์
และยินยอมให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นนะฮะบ้านพักของเพื่อนร่วมแก๊งอีกสองจุดในหมู่บ้านเดียวกัน
คุณผู้ชมว่าเจอไหมครับ เจอครับรถจักรยายนต์ของกลางอีกสามคันและชิ้นส่วน
รถจักรยานยนต์อีกจำนวนมากนะครับโดยตำรวจเนี่ยจะเร่งติดตามจับผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
แล้วก็ขยายผลทลายแก๊งนี้ คือถ้าสมมติคุณผู้ชมดูภาพ
คือถ้าสมมุติว่าได้มาคันสวยขายทั้งคันได้ก็ขายทั้งคัน ส่วนถ้าได้คันมาไม่สวยมันยำครับ ใช่
ยำคือแยกชิ้นส่วนนะฮะไปขายเป็นอะไรขายไปขายไปขายไปแบบนี้นะฮะอันนี้เรียกยำ